ช่วงนี้จะเหอะลูกชายหน่อยนะคะสำหรับน้องตรินนะคะ
ลูกของคุณชายแล้วก็คุณวิกกี้นั่นเอง
พาออกงานด้วยแล้วจะบอกว่าอยู่เป็นมาก

เพราะว่าน้องไม่งอแงเลยนะคะน่ารักมากเลย
ล่าสุดอย่างที่บอกไปคุณพ่อคุณแม่
พาลูกชายออกงานซะหน่อยโชว์ความน่ารักให้พี่สื่อมวลชน
แล้วก็ผู้คนได้ยนต์โฉมแบบตัวเป็นกันเลยนะคะ
บอกเลยคุณตัวจริงน้องตรินน่ารักน่าเอ็นดูมาก
รู้งานอย่างที่บอกไปร้องไห้งอแง
เด็กวัยนี้เป็นปกติอยู่แล้วแต่น้องตีนไม่งอแงจ้านะคะ
แล้วก็นิ่งให้ถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งหนุ่มชายแล้วก็สาววิกกี้เองยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยตั้งใจให้ลูกชาย
ได้เรียนรู้พบเจอผู้คนนะคะจะได้ไม่กลัวคนอื่น
ได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมนอกบ้านบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้น้องเองมีพัฒนาการที่ดีมาโดยตลอดค่ะ
ไม่ว่าจะพาไปเที่ยวไกลแค่ไหนหรือว่าจะพบเจอใคร
น้องก็จะยิ้มแย้มร่าเริงนั่นเองนะคะ
คือช่วงนี้พยายามที่จะให้เขาออกมาเจอคนบ่อยเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเริ่มจำหน้าคนได้ปั๊บเนี่ย
เขาเอาแต่พ่อแม่อย่างเดียวเลย ล่าสุดเหมือนพาไปเที่ยวทะเลกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพาไปมอดีฟค่ะใช่ เดินทางไกลๆน้องเป็นยัง

ก่อนหน้านี้ก็เลยพยายามที่จะให้เขา

ไปใกล้ไปภูเก็ต
ก็ให้ลองขึ้นเครื่องเขาก็โอเคไม่มีอะไร
จนกระทั่งไปต่างประเทศครั้งแรกก็ไปฮ่องกง

มอลดิฟต์นี่ก็ห้าชั่วโมงกว่าเขาก็โอเคเลย
แล้วก็ชอบน้ำทะเลชอบอยู่กลางแจ้งค่ะ

กรี๊ดมากตีปีก สนุก

พานั่งเครื่องบินได้ห้าหกชั่วโมงแบบนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
เก่งมากสำหรับเด็กวัยนี้ที่ไม่งอแงเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วกันนะคะ
กว่าน้องตรินที่เก่งดิฉันว่าคุณแม่เนี่ยเก่งมาก
กู้หุ่นได้ยังไงให้กลับมาหุ่นเฟิร์มแล้วก็สวยพริ้งขนาดนี้เนาะ